คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับผู้เป็นอาอยู่ด้วยกันสองคน
แต่ว่าอาเนี่ยพิการขาซ้ายเนี่ยขาดตั้งแต่หัวเข่าลงไปเลยนะคะ

จนกระทั่งมีวันหนึ่งหลานทนไม่ไหวแล้วโดนอาบ่นบ่อยมากเลยว่า
งานการไม่รู้จักทำกินแต่เหล้า
ทะเลาะกันรุนแรงคว้าไม้ค่ะเป็นไม้ไผ่นะคะ
ฟาดอาไปเป็นสิบครั้งย้ำว่าอาพิการนะคะ
ฟาดอาไปเป็นสิบครั้งจนอาต้องหิ้วไอ้ไม้ค้ำยันอะ
กระเพลกตัวเองหนีออกมาจากบ้าน
หลานยังไม่หนำใจขึ้นไปเอาลูกทรงบนบ้านวิ่งตามอาไป
แล้วยิงเข้าไปหนึ่งนัดโอ้โหทั่วร่างเนี่ยเป็นรอยกระสุนพลุนไปหมดกว่าสามสิบรู

ผู้ตายก็คือนายสังวานาชรอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มนะคะ
เป็นผู้พิการขาข้างซ้ายขาดจนถึงหัวเข่า สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นเนี่ยก็คือนอนเสียชีวิตคว่ำหน้าจมกองเลือด ไม่ได้สวมเสื้อ นุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน มีบาดแผลถูกไม้ตีที่หัว แล้วก็ตามร่างกายหลายแห่ง และมีรอยกระสุนปืนลูกซอง กระสุนเนี่ยเข้าสะบักซ้ายจนเป็นรูพรุนกว่า สามสิบ รูค่ะ ผู้ก่อเหตุก็อย่างที่บอกไป

ไม้เอาปืนลูกซองที่ว่าเอาไปทิ้งไว้ที่คลองน้ำด้านหลังบ้านเนี่ย มาด้วยเนี่ยตำรวจเขาก็เจอ ตำรวจพาไปชี้จุดทิ้งแล้วก็เจอทุกอย่างค่ะเจอปืนเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์หนึ่งร้อยค่ะอยู่ในลำกล้องด้วยตำรวจยึดไว้แล้วก็นำตัวนายพงศักดิ์ไปสอบสวนนะคะที่ตำรวจพาไปสอบสวนเนี่ยไปที่สภ.บางกระทุ่มเพราะว่าไม่ได้พาไปเออเหมือนทำแผน กลัวชาวบ้านเขาจะครับ

เจ้าหน้าที่ว่าเขาฆ่าอาตัวเองจริงๆเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยคืออาเขาเนี่ยชอบด่าเขาว่าไม่ยอมทำงานกินแต่เหล้าแล้วก็ชอบตะโกนด่าแบบให้ของลับอะ บ่อยครั้งจนมันไม่ไหวละ วันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง เหมือนอารมณ์มันขึ้นหน้าค่ะเขาก็คว้าไม้ไผ่ยาวประครับ มาณเมตรหนึ่งได้ที่ใต้ถุนบ้าน